วันนี้มีเรื่องที่เป็นเรื่องที่เราพบเห็นอยู่เป็นระยะ

ก็คือเรื่องการไปท่องเที่ยวตามแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของไทย

แล้วก็จะเจอบุคคลที่ทำพฤติกรรมไม่เหมาะสม
จะเป็นคนไทยหรือว่าต่างชาติก็แล้วแต่นะครับ
ล่าสุดครับที่วัดสำคัญของไทยครับ
วัดใหญ่ชัยมงคลที่พระนครศรียุธยา
วัดนี้มีความสำคัญตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
มีผู้ที่เขาไปเจอเจอมานะครับ

ซึ่งก็ไม่ทราบว่าเป็นคนไทยหรือว่าคนต่างชาติ
มาเที่ยวที่วัดใหญ่ชัยมงคลที่พระนครศรียุธยานะฮะ
เขาระบุว่าถ่ายไว้เมื่อเจ็ดมีนาคมที่ผ่านมา
ปรากฏว่ามีหญิงสาวคนหนึ่ง
ปีนขึ้นไปนั่งบนตักของพระพุทธรูปโบราณ
ที่บริเวณพระเจดีชัยมงคลนะฮะ
ซึ่งเป็นเจดีที่สมเด็จพระนเรสวนมหาราชทรงสร้างขึ้น
หลังทำศึกยุทธหัสถีได้รับชัยชนะ
โอ้โหแล้วแล้วเจดีองค์นี้เนี่ยเป็นเจดีประกาศชัยชนะนะฮะ

ก็เลยนำมาโพสต์เพื่อจะฝากไปยังเจ้าหน้าที่
ให้ช่วยห้ามปรามให้ช่วยชี้แนะให้ช่วยตักเตือนซึ้ง
ถึงสิ่งที่ห้ามทำสิ่งที่ไม่ควรทำโดยเฉพาะกับพระพุทธรูป
ค่ะ คนที่เห็นภาพนี้ที่ถูกแชร์ไปในโลกโซเชียลก็วิจารณ์กันหนักเลยนะคะ
เพราะว่าไม่รู้ว่าในภาพนี้นักท่องเที่ยวเป็นคนไทย
หรือเป็นชาวต่างชาติแต่หลายคนบอกว่าพอเห็นภาพนี้
เชื่อว่านักท่องเที่ยวน่าจะเป็นชาวต่างชาติแล้วเขาอาจจะไม่รู้
แต่คนที่ดูแลเขาก็บอกนะว่าสถานที่ท่องเที่ยวแบบนี้
เขาจะมีป้ายบอกมีป้ายเตือน ภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาจีนอะไรอย่างนี้ ใช่

ต้องยอมรับว่าประเทศไทยเราเนี่ยมาเที่ยวแล้วสะดวกสบายคุณเขียนมาสอน

ทุกสถานที่ทุกแห่งทุกแหล่งอะนะฮะ อย่างโบราณสถานโบราณวัตถุของไทยเนี่ย
เราให้มาเที่ยวมาชมได้อย่างใกล้ชิดขนาดนี้
เราไม่เคยมีการกั้นเขตว่าดูไกลสักยี่สิบเมตรสามสิบเมตรหรือว่าร้อยเมตร
หรืออะไรอย่างนี้ไม่มีคือสัมผัสได้เลยอะ
บ้านเรานี่แบบเต็มที่เลยคุณจะทำอะไรเต็มที่เลย
แต่ก็ขอความร่วมมือได้ไหมล่ะนักท่องเที่ยวเราก็ให้คุณเที่ยวอย่างเต็มที่ขนาดนี้แล้ว
ทั้งเรื่องของการแต่งตัวเรื่องของพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม

นี่แหละครับท่านผู้ชมครับก็ผู้สื่อข่าวของไทยรัฐทีวี
เราก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบเลยนะครับที่วัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ
ชื่อว่าหลวงพ่อสมาธิคุณสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่ นะครับ
ส่วนพระพุทธรูปที่อยู่คู่กันชื่อหลวงพ่อรัตนศรีซึ่งเป็นจุดที่มีนักท่องเที่ยวแวะเวียนมาถ่ายรูปอยู่เป็นประจำ
เขาก็มีป้ายติดไว้ มีป้ายติดบอกทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ
ผู้ดูแลวัดแห่งนี้นะครับชื่อว่าคุณลุงฉายเกือบพิมายอายุหกสิบห้าปีแล้วบอกว่าก็เพิ่งทราบข่าวเลยแหละหลังจากที่เป็นข่าวดังนะครับ
และจากการดูรูปภาพแล้วคาดว่าคงเป็นชาวต่างชาติ ถ้าหากเขาพบเห็นเขาก็จะตักเตือนอยู่เป็นประจำนะครับเพราะว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสม
แต่บริเวณวัดก็มีป้าย ทั้งห้ามทั้งแจ้งทั้งเตือนไว้อยู่ตลอด ส่วนมัคคุเทศก์สาวคนหนึ่งบอกว่า หากเธอเห็นการกระทำแบบนี้ ก็มีให้เห็นอยู่เนี่ยแหละเธอก็จะเข้าไปตักเตือนอยู่เสมอเช่นกัน ในฐานะที่ทำอาชีพนี้อาชีพมัคคุเทศก์อาชีพนำเที่ยวก็จะคอยให้คำแนะนำกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติถึงการปฏิ
บัติตัวหรือว่าสิ่งที่ไม่ควรทำ
เวลามาเที่ยวตามสถานที่สำคัญของไทยโดยเฉพาะสถานที่สำคัญทางพระพุทธศาสนาแล้วก็โบราณสถาน
เฉพาะมัคคุเทศก์หรอกค่ะคนไทยด้วยกันก็สามารถเป็นทูตวัฒนธรรมได้เช่นกันเหมือนเราสามารถสื่อในแง่บวกของวัฒนธรรมไทย
เขานะคะว่าอะไรสิ่งที่ถูกที่ไม่ควรอย่างถ้าเห็นนักท่องเที่ยวปีนป่ายอย่าง พระพุทธรูปอย่างเงี้ยแล้วประเทศไทยเป็นเมืองศาสนาพุทธเราก็ควรจะตักเตือนนักท่องเที่ยวเช่นกันว่าเราว่าไม่ควรจะ

เพราะว่าจะต้องดำเนินคดีกับผู้ที่ประพฤติปฏิบัติไม่เหมาะสม